มาดูกันต่อกับข่าวของคุณหิงปณิตาเนาะ
ต้องบอกว่าได้รับบทเรียนครั้งใหญ่จากดราม่าโซเชียลครั้งนี้
หลายคนคอมเมนต์แซวอยู่เหมือนกันเมื่อวานนี้เนาะ

ถึงแล้วล่ะสอนอนะคะถึงแน่นอนเลยค่ะ
แม้ว่าคุณหนิงปณิตาจะนำกระเช้าไปขอโทษเจ้าหน้าที่ตำรวจ

เพื่อจบดราม่าไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้นะคะ
แต่ช่วงบ่ายที่เธอมาร่วมอีเวนต์ก็ยอมเปิดใจอีกครั้งนึงค่ะว่า
เอาจริงตอนนี้สภาพจิตใจยังไม่ค่อยสู้ดีนักนะคะ
เพราะว่าคอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรงเลย
แล้วเธอก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงค่ะ
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้หลายคนผิดหวังนะคะ
แล้วก็ทำให้เธอนั้นเกือบเสียน้ำตาเลยทีเดียวกลางวงสัมภาษณ์

ราคาแพงเลยค่ะ
ซึ่งจริงหนิงก็ยังขอบคุณนะที่แบบขอบคุณทุกคนที่ที่ยังให้ให้โอกาสหนิงได้ได้แก้ไข
ขอบคุณพี่ด้วยแล้วก็ขอโทษพี่ทุกคน
เพราะว่าจริงต้องบอกว่าพี่ทุกคนก็รักหนิงอะเนอะ
แล้วพอมาทำเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ค่อยรู้สึกดีเท่าไหร่
นิงก็บอกว่าขอบคุณสำหรับโอกาสที่ยังให้หนิงอยู่
ซึ่งหนิงก็ผิดพลาดจริงและหนิงก็ยอมรับฟังทุกคำทุกคำตำหนิ
คือทุกข้อความมันมันมันเป็นมุมที่ทำให้ ให้ให้มันเป็นกระจกสะท้อนตัวเราอีกที
แต่เขาก็ดูนิ่งลงเยอะเหมือนกันเนาะ
ส่วนสามีที่เคยโพสต์ถึงใครก็ไม่รู้เหมือนกัน
โพสต์ประมาณว่าอย่าลืมกำพืชแรงอยู่นะ
เรื่องนี้พี่หนิงเล่าให้ฟังว่าไปถามสามีมาแล้วว่าว่าใคร
จินก็บอกว่าแค่รู้สึกว่าเป็นสัจธรรมชีวิตไม่ได้ไปพูดถึงใครหรอก
ไม่ได้พาดพิงใครเอาว่าจบไปตามนั้นนะ